เป็นคนลักษณะแบบที่ที่ฉันกำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย

คือมีหนุ่มชาวตากคนนึงค่ะ
อายุสี่สิบปีก็กลางคนแล้วล่ะ
เขาไม่ยอมป้องกันตัวเรื่องของโควิด
ไม่ยอมกักตัวไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย

แกล้งจามใส่ร้านค้าจนทำให้คนในชุมชนเขาหวาดกลัว
คนแบบนี้ค่ะอนุญาตให้รังเกียจได้เต็มที่เลย

พอเจ้าของร้านที่เป็นผู้ปกครองเขาเห็นเนี่ย
เขาก็ต้องรีบนำเอาเด็กที่นั่งเล่นอยู่หน้าร้านหนีเข้าบ้าน
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ค่ะสังคมเขามองว่าน่ารังเกียจ
แล้วพอเขาเห็นว่ามีคนแบบพาเด็กหนีใช่ไหม
เขาก็เลยแกล้งจามใส่เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิง

คือทำแบบนี้มันไม่ได้นะอันนี้เปรียบได้กับเวลาคนขึ้นเครื่องบินแล้วพูดถึงระเบิดอะไรอย่างนั้น
อารมณ์เดียวกันเลยนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะที่ร้านค้าชุมชนในหมู่บ้านแม่จะราว
ตำบลแม่จราวอำเภอแม่ระมาจังหวัดตาก
ผู้ชายคนนี้เขาเดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะอายุสี่สิบปีแล้ว
เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ไม่ยอมทำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ก็คือไม่กักตัวแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยออกนอกบ้านด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกล่าสุดออกมายังจะมีการ
ทำพฤติกรรมแกล้งจามใส่เจ้าของร้านอีกฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
คืออย่างที่บอกไปว่าในสถานการณ์แบบนี้

มันร้ายแรงแบบนั้นเลยเพราะว่าทุกคนอยู่ในสภาพการที่อ่อนไหว

นะคะ ก่อนหน้านี้ฝ่ายปกครองก็ไปขอร้องให้ผู้ชายคนนี้ปฏิบัติตามมาตรการแล้ว

ชาวบ้านเขาก็เลยหวาดกลัวเขาก็อยากให้ตำรวจช่วยลงมาจัดการหน่อย